ช่วงนี้ขอเชิญพบกับตำนานที่ยังมีลมหายใจ
หายใจโรยรินคุณหายใจโรยรินไม่ต้อง
คุณไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นึกว่าเล่าข่าวตัวเอง ไม่ใช่
ตำนานสาวขาล้อคุณผู้ชมค่ะลำไย
ไห ทองคำบอกเลยนะคะว่านี่
เตรียมไปชงไปโชว์ต่างประเทศแล้วนะจ๊
โกอินเตอร์คุณผู้ชมค่ะธรรมดาที่ไหนค่ะ

ลำไยบอกว่าอยากไปมากคิดถึงบรรยากาศแบบเดินสายทัวร์ต่างประเทศแบบชิล
ตอนนี้รอเรื่องสัญญาเอกสารต่างลงตัวก่อน

ส่วนงานที่ไทยก็ยังมาเรื่อยนะคะ
แม้คิวจะแน่นจะจุกแต่ลำไยบอกว่ามาได้อีกมาได้อีก
คิววันฟันหล่อยังพอมีให้เจ้าภาพนะจ๊ะ

ทีมข่าวเราคุณนัทบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชม

งงเลยพี่ นึกว่ามาผิดงาน อะไรมันจะเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นคะตามคุณนัทบันเทิงไทยรัฐไปฟังเรื่องแบบฮาๆกันจ้า ยังไง

สีล้อมแล้วก็คือสถานที่จัดงานคือสิ่งที่แปลก

ใช่แล้วก็เป็นรถไถคันเดียวนั่นแหละ

ไม่มีวงด้วยไม่มีวงเลยงงมากกว่านั้น

มีคนดูค่ะแต่คนดูก็เต้นแบบระมัดระวัง

แต่ในเมื่อเรารับงานแล้ว

ร้องเพลงกลางป่าอ้อยที่ยังมีต่อเหลืออยู่ด้วย
เต้นแบบระมัดระวัง ไม่มีเวทีร้องบนรถไถคุณผู้ชม

เฮ้ยต่ออ้อยต่ออ้อยไม่ได้

สปีริตสุดยอดยกให้เลยไป